ปิดท้ายข่าวต่างประเทศกันที่ความโชคดีของชายคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะคะ
เขาถูกล็อตโต้รางวัลที่หนึ่ง สองครั้ง
จริงคนถูกรางวัลใหญ่แบบนี้ครั้งเดียวก็โอ้โหก็ดีใจมาก
บูมแล้ว มันไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะถูกรางวัลใหญ่ขนาดนี้ได้ถึงสองครั้งซ้อน

ในบรูซมาจิสโตรค่ะ เป็นหนุ่มใหญ่ดวงเฮงจริงๆ อายุ สี่สิบแปด ปี
อยู่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะ
ใครรู้เรื่องนี้ถึงขั้นต้องใช้คำว่าอิจฉาจริงนะ
เขาถูกล็อตโต้หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณสามสิบสองล้านบาทไปแล้ว
แล้วครั้งนี้ก็ถูกอีกแล้วเป็นครั้งที่สองห่างกันสี่ปี

ก็จะนำเงินรางวัลนี้นะคะแบ่งให้กับคนในครอบครัว
ให้ลูกชายให้คู่มั่น
เงินรางวัลครั้งก่อนต้องบอกเลยว่าเขานำไปรักษาภรรยาของเขาค่ะ
เป็นโรคมะเร็งและเสียชีวิตลงในวันนี้
เมื่อสองปีก่อนลูกชายเขาก็เลยบอกว่านี่แหละ
เชื่อว่าแม่มาดนใจให้พ่อ รับโชคอีกครั้งในครั้งนี้นะคะ อืม
ซื้อล็อตโต้เสี่ยงโชคเนี่ยทุกวันเลย
ซื้อวันละประมาณ ห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์
หรือว่าประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามร้อยยี่สิบ บาท

ส่วนรางวัลที่เขาได้ในครั้งนี้นะคะ
เขาจะขอทยอยรับรางวัลเป็นรายสัปดาห์
สัปดาห์ละ สามหมื่นสองพัน บาทจนกว่าจะครบเงินรางวัลทั้งหมด
เพราะว่าเขาจะสามารถเลือกได้จะรับเงินเป็นก้อนหรือว่าจะทยอยรับ
แต่ว่าก็ต้องเสียภาษีสำหรับเงินรางวัลในลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ
ได้ยินแบบนี้ก็ก็ถือว่าก็เป็นโชคที่เขาควรจะได้รับบ้างเหมือนกันนะคะ
ที่ได้ถูกรางวัลได้รับโชคในกลุ่มคนที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้
อย่างล็อตแรกรักษาภรรยาล็อตนี้ก็ให้ลูกชายกับคู่มั่น
อาจจะเป็นเงินแต่งงานอะไรก็ว่ากันไปก็ยินดีด้วยละกัน ค่ะ